เพราะว่าไปเจอกับก้อนหินสีดำอยู่ในบ่อลูกรัง
เขาว่ากันว่าลักษณะคล้ายกับ

เออเป็นยังไงตามไปดูกันหน่อยดีกว่านะคะ

หมู่ห้าตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยมามุงดูกันอยู่นี่ช่วยกันดูซิว่ามันเหมือนไหมมันยังไง
เพราะว่ารักษณะเนี่ยมันเป็นหินสีดำคล้ายกับเหล็กไหล
แล้วก็ถูกเจอบริเวณบ่อดินลูกรังห่างจากบ้านไปประมาณสองกิโลเมตร
คุณพงพัชรานะคะหรือว่าคุณปืนนะคะเจ้าของบ่อดินลูกรังอะนะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันก่อนเนี่ยนะคะว่าจ้างรถแบ็คโฮลมาขุดทำทาง
เพื่อจะเปิดบ่อดินลูกลางขายแต่ไม่สามารถเปิดบ่อดินได้
เพราะว่ามีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย
นี่คุณดูนะ เออ ใหญ่มากเขาก็เลยเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ดูบ่อดินเขาดิ ใหญ่นะเนี่ย
ค่อยเดินสำรวจไปเดินไปเดินไปแล้วก็ไปสะดุดตาเข้า
กับก้อนหินสีดำก้อนหนึ่งเฮ้ยก้อนหินก้อนนั้น
แล้วก็มีคนถามว่าเธอเจ็บไหม

เพราะว่าไม่มีใครจะทำร้ายเธอ
ได้ออกจาก คุณไปเอาเพลงใครเขามาอีกแล้ว
คุณท่อนเนื้อตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดี
ก็แวบขึ้นมาเอง

แปลกใจมากเพราะว่าก้อนหินนี้มันมีลักษณะสีดำ
แต่มันแวววาว
ความแวววาวตรงนี้แหละ นี่แหละ ที่คนเขาเชื่อว่ามันจะเป็นหินเหล็กไหล อ่าดูนี่เห็นไหม เออ ใช่
บอกว่าเป็นสีดำแวววาวคล้ายกับเนื้อเหล็กไหล
พร้อมกับเขาอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
แล้วก็เอาหินก้อนนี้กลับมาไว้ที่บ้าน
ซึ่งเขาบอกเอาจริงเขาก็ไม่กล้าเอาเข้าบ้านเหมือนกันนะ
เพราะว่ากลัวว่าจะมีสิ่งไม่ดีอะไรติดมาหรือเปล่า
เนื่องจากว่าด้วยความว่าเป็นหินสีดำ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรยังไง
และก็เลยอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกว่า
ถ้าหากหินก้อนนี้เป็นเหล็กไหล
ขอให้ ฝนตก ทันใดนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ฝนตกลงมาสู้ซ่า ขอให้ เออ ยังไง เฮ้ย
พร้อมกับฟ้าผ่าดังเปรี้ยง
เขาเล่าแบบนี้จริงนะคุณ เห็นไหมเนี่ยฟ้าฟ้าร้องแล้ว เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว แบบนี้เลยนะ
เขาก็เลยตัดสินใจนำก้อนหินเนี่ยไปตั้งเอาไว้ที่หิ้งครูหมอโนราภายในบ้าน
ส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็เข้ามาตรวจสอบแล้วนะคะ
ตอนนี้เขาก็บอกว่า หินที่พบเนี่ยนะคะคือแร่ธาตุหินเป็นแร่ธาตุชนิดเหล็กไหลจริง
และมีมูลค่ามากมายด้วยก็เลยทำให้คุณปืนเองเนี่ย
เขามีความคิดที่จะล้มเลิกการเปิดบ่อดินลูกรังแล้ว
และเดี๋ยวจะใช้พื้นที่ตรงที่เขาจะเปิดบ่อดินลูกรังเนี่ยนะ
สร้างเป็นวิหารเสิร์ชเสิร์ชคืออะไร
เสิร์ชคือ เสิร์ชคือเครื่องประดับศีรษะของมโนรา
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทางคนใต้หรือว่าลูกหลานโนราเขาเคารพนับถือบูชามาก
คุณปืนบอกเดี๋ยวจะสร้างตรงนั้นเป็นวิหารเสิร์ชเลย
แล้วที่บ่อดินตรงจุดที่เจอหินสีดำครับ
ยังมีทางน้ำใสไหลเป็นทางอีกด้วยเนี่ย
แล้วก็มีแบบเหมือนเป็นก้อนหินสีดำผุดขึ้นมาอีกมากมายก้อนเล็กก้อนใหญ่
คุณปืนก็เลยจะเก็บทั้งหมดรวบรวมเอามาไว้ที่บ้าน
เพื่อเขาจะเอามาบูชาตามความเชื่อของเขา
และในขณะที่คุณปืนกำลังจุดทูบ
ทำพิธีท่องบทสวดก็มีเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้นอีก
อยู่นะคะมีหญิงวัยกลางคนที่มาร่วมพิธีเกิดอาการแปลกประหลาดแบบนี้ค่ะ
อาการเขาเป็นยังไงครับเนี่ย ดูเหมือนจะเจ็บปวดทรมาน เป็นยังไง
คุณได้ยินใช่ไหม ว่าคุณยายเนี่ยพูดคล้ายๆกับเป็นภาษาไทยนะ ใช่ครับ
สลับกับภาษายาวีนะบอกประมาณว่าเจ็บอกเจ็บจะขาดใจ
ให้ใครก็ได้ไปนำไม้ที่มีคนปักเอาไว้ตรงทางน้ำ
ล้กับจุดที่พบเหล็กไหลเนี่ยออก
งานนี้ทุกคนขนลุกสู้เลยนะคุณ
แล้วก็เชื่อว่านี่แหละน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ชื่อตาชังยายแมงมาแฝงร่างของเธอ
นี่เขาไปเอาไม้ที่แบบปักไว้ขึ้นจริงด้วย
แล้วก็เชื่อว่าเหล็กไหลก้อนนี้นี่แหละศักดิ์สิทธิ์มาก
และอาจจะนำโชคนำลาบมาให้คนที่เป็นเจ้าของก็ได้
เขาว่ากันแบบนี้เล่าให้ฟังตามเรื่องราวความเชื่อกันไปนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่าเรื่องราวมันอาจจะยาวนิดนึงมันมีที่มงที่มาที่ไป
แต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่ามันน่าจะเป็นแร่ธาตุชนิดเหล็กไหลจริง
แต่อันนี้ก็สุดแล้วแต่วิจารณญาณและความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ